เพราะว่าก็เลิกลากันไปนะคะ

ต่างคนก็ต่างมีทางของตัวเอง

เมื่อวานไปเจอคุณยิปซีหงายการ์ดขึ้นมาเลยค่ะ
เหมือนแฉเพราะว่าคุณช้อนมีมือที่สาม
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะถ้าเราติดตามข่าวนะคะ

พรประพาซึ่งไปเล่นละครด้วยกัน

ก็เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นนั่นแหละค่ะนะคะ

เมื่อวานนี้เพิ่งกลับมาจากไปถ่ายแบบนะคะ
ซึ่งสวีทมากใส่ชุดคล้ายกัน
แบบคือคับคล้ายคับคากันซะละเกิน

บางคนเขาก็บอกว่าจะบอกว่าจิ้นละครอะไรนักหนา

เราไม่ได้เป็นคนบอกเลิกค่ะอยู่ดีมันก็มีการคุยกันแล้วก็มันก็แยกกันไปเลยค่ะ
สาเหตุที่ที่ทำให้ห่างกันหรือว่าเลิกมันก็มันก็มีมากกว่าเรื่องเดียวค่ะ
แต่ว่าก็มีเรื่องของบุคคลที่สามเกี่ยวด้วย
ตัวเราเองเป็นผู้ชายเนาะก็ต้องคุยกับเขาตรงว่าเหตุผลอะไรที่มันปรับจูนกันได้ไหม
หรือมันเรื่องอะไรที่ไปต่อไม่ได้หรือเรื่องอะไรที่มันคงต้องอยู่ตรงแบบนี้
ผมรู้สึกว่าเราไม่ควรจะทำให้เสียเวลาซึ่งกันและกัน
ไม่ใช่ค่ะเราเป็นพี่น้องกันเนอะแล้วก็ร่วมงานกัน
แล้วก็พี่เขาก็เป็นคนน่ารักน่ารักกับทุกคนเลยอะ
พี่แจ๊คไปสัมภาษณ์ทีละทีทีละคน
ดิฉันอยากให้สามคนยืนเรียงกันแล้วพูดพร้อมกันดูซิใครพูด
ว่าอาจจะต้องเอามีดไว้ด้านหลังแล้วก็เสียบกัน
เรียกว่าช็อตต่อช็อตตัดมาให้ฟังนะคะว่าตกลงมันยังไงกันแน่

ก่อนหน้านั้นเคยถามเรื่องน้องพิมไหม
ก็ ไม่เคยถามค่ะเพราะว่า
เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำงานกับน้องอะค่ะ
ก็ เขาก็เหมือนกับให้ความ เชื่อใจเราเต็มที่ว่า

ก่อนหน้านี้มันก็จะมีมาตั้งแต่ช่วงถ่ายทำนะครับ
เข้าใจแหละว่ามันก็มีประเด็นเล่นเรื่องอะไรต่าง

เพราะว่าหลายอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน
ในการแสดงออก

แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมต้องห่างเหินจากเขา
เหมือนมันไม่ค่อยให้เกียรติเรา
หรือถนอมความรู้สึกเราสักเท่าไหร่
พี่แจ๊คนี่ถ้าให้ฟังสัมภาษณ์ต่อ

มีอะไรในใจแหละที่มันค้างคากันอยู่อะเนาะ